คุณผู้ชมไปดูเรื่องสุดหลอนที่สมุทรปราการ
กู้ภัยไปเก็บศพคุณตาอายุเจ็ดสิบสองปี

คือเขามองว่าเหมือนศพไม่อยากไป

ก็มีการจุดทูปขอขมากัน

ที่พระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ

มีหนังแมวติดผนังอยู่ด้วยโอ้โห
ไปเจอศพนายอำนาจจิลจุลวง
อายุเจ็ดสิบสองปีท่านเสียชีวิตอยู่

พิงเก้าอี้อยู่เสื้อผ้าไม่ได้สวม
นะฮะคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสิบวัน

ไปเจอศพคนแรกคือเพื่อนบ้านบอก

ก็เลยเขาต้องไปพอไปเสร็จปั๊บ
ไปดูเห็นศพเจ้าของบ้านตกใจฮะ
ยกมือไหว้ขอเข้ามาแล้วเรียกกู้ภัยมาเก็บศพ

จู่ครับแมวดำกระโดดข้ามศพ

อาสามูลนิธิร่วมกับตันยูเนี่ย
เขาเล่าเรื่องเหลือเชื่อบอกว่าโอ้โหพี่
เนี่ยครับมันเปิดไม่ได้

เหมือนคนตายไม่อยากให้เอาตัวไป

นะครับต้องจุดทูปขอขมานะ

เห็นกระโหลกแล้วนะ เห็นกระโหลกแล้วศีรษะนี่เห็นกระโหลกเห็นได้ชัดเลย คาดว่า จะตายมาแล้ว ประมาณสิบกว่าวัน ครับประมาณ เขาอยู่คนเดียวฮะ รับแจ้งจากเ, เสีย อ่า อ๋อสิบกว่าวัน แล้วเขาเขาอยู่กับใครครับ อ๋ออยู่คนเดียว พื่อนบ้านเนี่ยเขาบอกว่าแกป่วยมานานแล้ว เป็นโรคปอดนะเห็นไอตลอดอ๋ อ

ผมแจ้งรถมูลที่มาใช่ไหมฮะ

ประตูรถมูลที่เปิดไม่ได้

ใช้เวลาอยู่นานไหม โอ้พักใหญ่เลย

นี่ใช้เวลาอยู่พักใหญ่กว่าจะเปิดได้

เนี่ยประตูนี้เหรอเนี่ยครับ

นางสาวเนธนภาเทพมงคลอายุสามสิบเจ็ดนะ

ผู้ตายอยู่บ้านคนเดียวมีโรคประจำตัวเห็นไอตลอดในสิบวันที่ผ่านมานะฮะ
ผู้เสียชีวิตขี่รถจักรยานไปหาหมอ
แล้วตอนกลางคืนก็มีรถพยาบาลมาส่ง

เอกใจทำไมบ้านเปิดไฟไว้นะ
คาดว่าคงเสียชีวิตนะครับตั้งแต่กลับจากหาหมอนั่นแหละ

เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตแล้วเบื้องต้นเนี่ยนะครับ
ผู้ตายอยู่คนเดียวมีโรคประจำตัวเป็นวรรณโรค

แล้วก็ส่งศพไปสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ

และจะมอบให้ญาติไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปครับ